ต้องไปวัดไปเข้าวัดไปกราบไหว้พระประธานให้เรียบร้อย
ปิดทงปิดทองกันนะคุณผู้ชมนะแล้วไปร่วมงานของดีตะบ

เลื่อยเลย หั่นออกมาเป็นบ้องบ้องบ้องบ้องอย่างนี้เขาทำข้าวหลามกัน
ข้าวหลามของเขานี่ได้รับรางวัลด้วยนะไม่ธรรมดาแล้วมาแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็ต้องงัดเอาของดีของเด็ด
สูตรลับเฉพาะของหมู่บ้านนั้นมาแข่งขันกันด้วยกับการประกวดการแข่งขันเผาข้าวหลาม
โอ้โหเป็นไงไม่ธรรมดามากันตั้งสิบสองหมู่บ้านที่อยู่ในตำบลบ้านกลางนั่นเองนะครับ
แต่ละทีมแบ่งหน้าที่กันชัดเจนผู้ชายก็หั่นไปดิ บ้องไม้ไผ่นะหั่นออกมาเป็นบ้องๆแบบนี้
แล้วแต่ละคนก็มีสูตรเด็ดเคล็ดลับไม่เหมือนกันฝ่ายหญิงก็ผสมสูตรกันไป
เพราะว่าข้าวเหนียวที่มากันเนี่ยมีหลายสีแล้วก็ผสมด้วยอะไรของธรรมชาติทั้งนั้น
ขมิ้นชันมั่งดอกอันชันมั่งใบตรงใบเตยอุ้ยดีอันนี้หอมนะครับ
เขาบอกว่าบางสูตรใส่ถั่วนี่นะน้ำตาลเกลือมะพร้าวกะทิมันบดแล้วมีข้าวโพดด้วยเหรอ
แล้วเขาบอกมีข้าวโพดด้วยนะผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันกับข้าวหลามที่ใส่ข้าวโพดลงไป
มันคงจะหวานกรอบดีเนาะ คุณผู้ชมฮะวัตถุดิบกรอกลงไปในไม้ไผ่พร้อมแล้ว
ปิดปากกระบอกด้วยใบตองแล้วบางทีเขาบอกใส่ใบเตยปิดปากด้วยใบเตยสิครับ
มันหอมฝ่าหอมกว่าว่าอย่างนั้นหลายคนก็ลุ้นแล้วก็เชียร์แล้วก็รอเวลา
เพราะว่าต้องเอาไปเผาก่อนไงไอ้ช่วงรอการเผานี่แหละคุณเอ้ยมันลุ้น
ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงจะออกมาสุกแล้วรสชาติอร่อยขนาดไหน
ต้องให้กรรมการชิมนี่กรรมการมาชิมกันแล้วคนละนิดคนละอุ้ยคุณดูดิ
ข้าวหลามที่มีข้าวโพด มันมีหลายแบบเนอะมันก็จะหวานหวานหอม
ใช่ไหมแล้วหั่นเป็นแว่นอย่างนี้ น่ากินน่าทานอะ
เอางี้ไปดูกันเลยว่าหมู่ไหนชนะเลิศอร่อยเลิศที่สุดนะฮะก็คือ คือ
หมู่บ้านบ้านกลางท่าวัว เป็นผู้ชนะเลิศในครั้งนี้ได้รับเงินรางวัล สามพัน บาทครับ
พร้อมกับอะไรใบประกาศนียบัตรนี่ เหมือนกับว่าเป็นใบรับรองว่าหมู่บ้านนี้นี่ทำข้าวหลามได้ชนะเลิศเลยนะ
ส่วนหมู่อื่นบ้านอื่นบ้านกลางวังป่าย่าก็รองชนะเลิศกันไปแล้วก็อันดับต่อมาก็คืออันดับที่สาม
ได้แก่บ้านกลางในหมูส่วนอีกเก้าหมู่บ้านอย่าเพิ่งน้อยใจได้รับรางวัลชมเฉย
ก็ได้รางวัลกันไป น่ากินน่าทานคือบางคนนะเขาบอกว่า ข้าวหลามที่ทำมาเนี่ยบางทีหวานไม่พอจิ้มน้ำตาลกินก็มี
มันก็อร่อยอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน นี่พูดถึงเรื่องของเมนูอาหารต่างๆแล้วโอ้ย เออ